นี่ก็มากันเป็นทัวร์เลยทีเดียวถามว่ามาทำไมคุณผู้ชมมาจำกันเรื่องของคุณบัวขาวได้ไหม
อืม พี่บัวขาวของเรานะคะ หลังจากที่มันเป็นกระแสเหลือเกินในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อนะ

ดมากมายแล้วให้ความช่วยเหลือเราด้วยติดแฮชแท็กเซฟบัวขาวโอ้โหคนแชร์กันเต็มเลยนะคะ
รู้มันจะจบยังไงนะแต่ ไม่รู้สินะหลายคนก็คอมเมนต์ใน เฟซบุ๊ก ก็ต่างคนต่างมองว่าอย่าไปทำมันเลยวิธีอย่างเงี้ยนะคะ